ขอฟรีอะไร

นี่คือคำพูดของโจรโรคจิตคนหนึ่ง
เขาทำทีไปซื้อของในร้านขายของชำ

ใส่เข้ามาเลย เอาอะไรคะ จะซื้ออะไรคะ ให้ฟรีก็ได้ไง ไม่ได้ค่ะค่ะ ให้ฟรีก็ได้ไง

เฮ้ยจะมาขอฟงขอฟรีอะไรของซื้อของขาย

นี่คุณดูภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เลขที่หนึ่งห้าแปดหมู่สิบสี่ตำบลบ้านเป็ด

บันทึกภาพผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในร้าน

มีเจ้าของเป็นผู้หญิงอยู่แค่คนเดียว
คุณเมื่อกี้เราเห็นเธออยู่คนเดียว
แล้วเจ้าของร้านก็ถามว่าจะเอาอะไร

ขอฟรีไม่ได้ไง นั่นไง

แล้วยืนจับกางเกงอะคุณ
ทำท่าเหมือนกางเกงจะหลุดหรือจะถอดหรืออะไรก็ไม่รู้
ลักษณะนะเอาจริงเหมือนจะถอด
ใช่เจ้าของร้านเห็นท่าไม่ดีไงคุณ

แล้วนี่ถืออะไรบางอย่างไว้ในมือก่อนนะ
ชายคนนี้ทำทีเหมือนจะเดินออกมองตามออกไปอะครับ
แล้วก็หนีไป
ก่อนที่เขาจะเดินเข้ามาในร้านคุณค่ะ
ชายคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์มานะ

แล้วเดินไปปัสสาวะที่ป่าข้างซอย

ที่ป่าข้างข้างซอยมาก่อนด้วยคือกล้องวงจรปิดอะ

นี่คุณไปสร้างแลนด์มาร์คเหรอ เออจอ

ขึ้นช่วงประมาณเก้าโมงเลยนะ คุณเช้า
อะเก้าโมงวันที่ห้ามกราคมเธอ
นั่งจัดของอยู่ในร้านแล้วชายคน
ก็ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้ามาใน

เข้ามาได้เลยเพราะว่าคิดว่าเป็นลูกค้าทั่วไปไง
แต่มือของชายคนดังกล่าวอะจับกางเกง นั่นไง
จับกางเกงเอาไว้ตลอดเวลาลักษณะเหมือนจะถอดอะ
ตัวเขาก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้วนี่ไม่น่าจะใช่ลูกค้าปกติแล้ว
เขาก็เลยเอามือไปหยิบไม้เอาไว้เพื่อป้องกันตัว
ยังไม่จบเธอก็ถามไปอีกอย่างที่เราเห็นในคลิปว่าจะซื้ออะไรจะเอาอะไร
แต่ชายคนนี้เงียบก็ถามอีกครั้งก็เลยตอบว่าขอฟรีไม่ได้ไง
จะซื้ออะไรก็พูดจะมาขอฟรีอะไรนี่มันร้านค้าเขาว่าอย่างนี้
เธอก็เลยตกใจแล้วก็รีบเดินออกไปเรียกเพื่อนให้มาช่วยหน่อย
เพราะว่าเขามีท่าทางเหมือนพูดไม่รู้เรื่องสักพัก เขาก็ออกจากร้านไป
ก็คาดว่าชายดังกล่าวนี้น่าจะไม่ปกติเอาง่ายเนอะ
ซึ่งเธอก็ตอนนี้เธอยังไม่ได้ไปแจ้งความนะแต่ดิฉันบอกเลยว่า
เธอควรจะไปแจ้งความนะคุณ จริงคือไปเนี่ยอย่างน้อยก็ลงบันทึกประจำวันไว้
จริงเพราะว่าเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดไง
คือถ้าเกิดเราอยู่ร้านคนเดียวมันอันตรายอยู่แล้วถ้าเราเป็นผู้หญิง
เพราะฉะนั้นไปลงบันทึกประจำวันให้เจ้าหน้าที่เขารับทราบกันหน่อยดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ ครับ